คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุที่นนทบุรีนะฮะ
ผู้ชายคนหนึ่งบอกว่ารอปภคนนั้นให้ของลับผม
พอให้ของลับผมปุ๊บนะผมแทงเขาเลย

และอีกอย่างหนึ่งตอนที่แม่คนตายมาพบศพลูก

ลูกชายฉันโดนแทงตายเนี่ยนะฮะ
นี่ครับลูกชายของคุณแม่ก็คือ

อายุ สี่สิบห้า ปีนะฮะเป็นรอปภครับ
นอนไร้ลมหายใจจมกองเลือดฮะ
ถูกของมีคมแทงเข้าที่

ใกล้กันก็พบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า
ของผู้ตายครับทีนี้ผู้เป็นแม่บอกว่า

เมื่อเช้าลูกบอกจะไปซื้อของที่ตลาดประชานิเวศ

ทำไมลูกยังไม่กลับบ้านติดต่อไม่ได้เลย

พอรู้ว่ามีเหตุแทงกันตายก็เลยรีบออกมาดู
ปรากฏว่าคนตายคือลูกของฉันเอง

ที่ลูกถูกทำร้ายจนตาย

แล้วก็ไปตามถนนเรียบคลองทางเข้าชุมชนนะครับ

ยาวประมาณห้านิ้วตกอยู่ข้างประตูห้องไม่มีเลขที่

ต่อมาสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้
ก็คือนายมานะเมฆสุวรรณอายุสามสิบแปดปีนะฮะ

บอกว่าผมเดินเล่นอยู่ถนนเรียบคลอง
มันใกล้บ้านผมก็เดินไปเดินมาแบบนี้แหละครับ

มองหน้าผมก่อนจากนั้นคนตาย
ให้ของลับผม

ผมก็เลยเอามีดที่พกติดตัวมาเนี่ย

ผมพกไว้ตลอดเลยไม่รู้หรอกว่า

แทงจ้วงไปนะฮะ
เกิดเหตุแล้วนะครับก็เข้ามาหลบมานอนต่อในห้องพักคุณ

ใส่กำไรอีเอ็มคุมประพฤติอยู่เลย
โทษมาหลายคดีทั้งทำร้ายร่างกายแล้วก็ล่าสุดเนี่ยคดียาเสพติดนะครับเนี่ยก่อนจะมาก่อเหตุฆ่าคนตายซ้ำเนื่องจากเหตุมองหน้า แล้วก็อันนี้เป็นคำอ้างนะ ว่า ฝั่งคนตายเนี่ยแจกกล้วยให้กล้วยเขาก่อนให้ของลับเขาอา อา แจก กล้วยค่ะ